คนที่ได้เคยใช้บริการมาเล่าให้ฟังนะ

นาทีสิบห้านาทีก็เข้าเมืองได้แล้วนะคะ

เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วยค่ะคุณผู้ชม
ตรวจจับเรื่องของความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ

ของอุปกรณ์ควบคุมที่ติดตั้งบนทางพิเศษทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์วงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี ป้ายข้อความ ป้ายสัญญาณจราจร ถือเป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือ บี อี เอ็ม นำมาใช้ในการบริหารจัดการจราจร บนทางพิเศษสายศรีรัช วงแหวนรอบนอกกรุงเทพ เพื่อตรวจสอบสภาพการจราจรในทุกเส้นทาง
โดยมีเจ้าหน้าที่สื่อสารประจำอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ช่วยทำให้การเดินทางของผู้ที่เข้ามาใช้บริการ
มีความสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น
พี่น้องที่อยู่แถว กาญจนาภิเษกราชพฤกษ์นะครับ บางบำรุนะครับ แถวละแวกนี้
ที่จะใช้ทางด่วนได้อย่างปลอดภัย

สอบถามจากผู้ใช้เป็นจำนวนมากนะ
บอกว่าเวลาที่เดินทางนะครับจากบริเวณนั้นไปถึงที่ทำงานเนี่ย
ลดลงเฉลี่ยก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับต่อ ต่อคนนะครับ
ที่เดินทางในช่วงเช้านะครับช่วงเย็นก็อาจจะมากกว่า

ผู้ใช้บริการยังสามารถติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ที่ควบคุม
ผ่านทางโทรศัพท์ฉุกเฉินที่ติดตั้งบนแบรีเออร์
ข้างทางทุกระยะ หนึ่ง กิโลเมตร
โดยกดแกนเหล็กหรือปุ่มสีเขียว เรียกเข้ามาที่ศูนย์
ทำให้เห็นภาพตำแหน่งที่มีการเรียก
พร้อมกับเครื่องบันทึกเสียงที่บันทึกการติดต่อ
ระหว่างผู้ใช้ทางกับพนักงานสื่อสารทุกครั้ง
เทคโนโลยีที่โครงการทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพนำมาใช้
เป็นหนึ่งในโครงการด้านคมนาคม
ภาครัฐต้องการแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัด
ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่งของประเทศในภาพรวมให้ดียิ่งขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน